กับการจากไปอย่างกระทันหันของหนึ่งในสมาชิกวงชายนี่นั่นเองค่ะ

อย่างกระทันหันของจงฮยอนสมาชิกวงชายนี่ค่ะ
ระบุมาแบบนี้ค่ะว่าพี่สาวของจงฮยอนเป็นผู้พบร่างน้องชาย
ก่อนจะพาส่งตัวที่โรงพยาบาลทันทีค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดก็ไม่สามารถยื้อชีวิตนักร้องหนุ่มเอาไว้ได้นะคะ

ตามข่าวนะคะตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ด้วยวิธีรมแก๊สคาร์บอนมอนออกไซด์
หลังจากที่พบถ่านอัดสีน้ำตาล
ถูกจุดไฟอยู่บนกระทะภายในห้องพักนั่นเองค่ะ
ได้รีบออกแถลงการยืนยันข่าวการเสียชีวิตของจงฮยอน

เผชิญกับข่าวที่เศร้าสะเทือนใจแบบนี้นะคะ
วันที่ สิบแปด ธันวาคมค่ะ จงฮยอนชายนี่ได้จากพวกเราไปอย่างกระทันหัน
เขาถูกพบนอนหมดสติอยู่ในห้องพัก
ย่านซองดำดงกรุงโซลนะคะและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง
ท้ายที่สุดจะมีการแจ้งมาว่าเขาได้เสียชีวิตแล้ว
ความเสียใจของพวกเราคงเทียบไม่ได้กับความเจ็บปวดของครอบครัวเขา
ที่ต้องกล่าวลาลูกชายและน้องชาย
แต่พวกเราก็ได้ใช้เวลาร่วมกันกับจงฮยอนมาอย่างยาวนาน
ต่างอยู่ในห่วงเวลาแห่งการไว้ทุกข์
และยังคงรู้สึกช็อกกับการจากไปของเขา
จงฮยอนเองเป็นคนรักดนตรีไม่น้อยกว่าใคร
และเขาก็คือศิลปินที่ทำทุกอย่างเพื่อแสดงศักยภาพของตัวเอง
ให้ออกมาดีที่สุดเมื่ออยู่บนเวทีค่ะ
มันเป็นสิ่งที่สะเทือนใจเรามากที่ต้องนำข่าวนี้มาบอกแก่แฟนๆที่รักจงฮยอน
โปรดละเว้นการรายงานข่าวจากการเล่าลือและการคาดเดาต่างๆ
คือทางต้นสังกัดเองก็ไม่อยากให้ออกมาพูดกันในเรื่องนี้ที่แบบผิดแปลกไป
ให้ฟังต้นสังกัดเป็นหลักนั่นเองค่ะ
เพื่อให้ครอบครัวของผู้ตายจะได้ส่งผู้ตายอย่างสงบ
โดยพิธีศพจะถูกจัดขึ้นอย่างเงียบค่ะ
มีเพียงญาติและก็เพื่อนร่วมงานในบริษัทเท่านั้น
ซึ่งเป็นไปตามความต้องการของครอบครัว
เราเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งอีกครั้ง
ต่อการจากไปของจงฮยอน
กับการเดินทางครั้งสุดท้ายของเขาค่ะ